สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามหาคามิน
วันนี้มาเป็นกุมารเฝ้านานะคะคุณผู้ชมเนี่ยกดอยู่
หมุนติ้วติ้วติ้วติ้วก็น่าจะต้องรออีกนิดนึงแหละ
แต่มือถือพร้อมเน็ตพร้อมวันนี้เตรียมรับสิทธิ์คนละครึ่งกันเลยนะ
พูดถึงสิทธิ์คนละครึ่งรอไปแดดไม่ต้องรอค่ะ
วันนี้มาแน่นเลยช่วงเช้าเช้าเพราะว่าวันนี้
ครึ่งเช้าเนี่ยจะเป็นแดดแต่ครึ่งบ่ายมีโอกาสที่จะเกิดฝน
ดูกันหน่อยทำไมถึงพูดแบบนั้นก็นี่ไงภาพถ่ายดาวเทียมตอนเนี้ย
ตีห้าห้าสิบเจ็ดนาทีสี่สิบวินาทีเนี่ยโอ้โหเมฆ
พื้นที่โดยทั่วไปร้อยละแปดสิบของพื้นที่แทบไม่มีเมฆที่จะทำให้เกิดฝนได้เลยนะ
แต่เมฆมันจะมีนิดนึงแหละอุบลราชธานีบ้านค่อย
ไปจังไหนมีฝนปะคะ ภาคใต้เหมือนกันค่ะแถวแถวนครศรีธรรมราช
เช้าแบบนี้วันนี้ฝนน้อยนะแล้วเขาจะกลับมาอีกสุดสัปดาห์
ถือว่าเป็นวันที่เตรียมความพร้อมแล้วกันเพราะว่าร่องฝนไม่มีค่ะ
เห็นไหมร่องฝนที่ปกติเขาจะเป็นแถบคู่ขนานกัน
มันไม่มีเลยอะในพื้นที่ประเทศไทยแต่ถามว่า
แล้วมันจะมีฝนได้ไหมประเทศไทยตอนนี้อยู่ในช่วงฤดู ฝน
เพราะฉะนั้นฝนก็จะเกิดขึ้นได้ตามปกติจากอะไรปัจจัยเดิมเลยค่ะ
มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดพาเอาความชื้นขึ้นไปทางนี้
เพราะฉะนั้นจุดที่จะเกิดฝนได้ก็จะเป็นภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน
วันนี้ค่ะฝนมาช่วงไหนบ้างช่วงเช้าเช้าก็ไม่ค่อยมีไงแดดจ้าค่ะ
แดดจ้าไปจนถึงช่วงไหนช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสองเมฆเริ่มก่อตัว
แล้วก่อตัวหนาช่วงไหนก่อตัวหนาช่วงสี่โมงเย็น
วันนี้เมฆเริ่มมาแล้วนะเอ้ยจริงจริงด้วยสี่โมงเย็นค่ะ
เมฆเริ่มมาสี่โมงเย็นและหลังจากนั้น
ความชื้นทุกอย่างมันเหมาะสมฝนจะเกิดได้ตั้งแต่ประมาณห้าโมงเย็น
เป็นต้นไป เย็นจนถึงค่ำหนักหน่อยช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง
จะเกิดแถวภาคอีสานทั้งหมดเลย
และภาคอีสานเตือนแบบนี้ด้วยนะคะระวังฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยเด้อ
ส่วนเรื่องของคลื่นวันนี้ปกติแล้วนะวันนี้ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
แต่ที่เป็นห่วงทั้งฝนทั้งคลื่นเลยก็คือสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ใครที่จะไปเที่ยวระวังคลื่นสูงด้วยนะเห็นไหม
ทะเลอันดามันคลื่นสูงนะถ้าจุดไหนมีฝนตกลงมานี่น่าจะสูงเกินสองเมตรด้วย
อ่าวไทยก็เหมือนกันเพราะว่าสีน้ำเงินเต็มทะเลไปหมดเลย
ฝนยังจะตกลงมาอีกเหรอขอเวลาเก็บของอีกสักนิดนึงได้ไหม
วันเดียวอาจจะไม่พอนะบ้านหลังใหญ่มากเลย
พี่น้องชาวอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาฟังทางนี้จ้า
เก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงกันหน่อยเพราะเขื่อนพระรามหก
ยกธงเหลืองแล้วจ้ะเห็นน้ำไหมเห็นน้ำไหม
เขาต้องยกทงเหลืองถ้าน้ำขนาดเนี้ยเพราะเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์
ระบายน้ำสองวันก่อนน้ำใช้เวลาเดินทางลงมาเรื่อย
ถึงแล้วถึงอายุทยาแล้วแล้วก็ใกล้เต็มความจุของเขื่อนพระรามหก
เขาเลยบอกว่าไม่ไหวค่ะเกลื่อนไม่ไหวตอนนี้
ขอระบายน้ำออกมาหน่อยยกทงเหลืองเตือนเอาไว้
ใครอยู่แถวนั้นเก็บของขึ้นสู่ที่สูงเลยนะคะ
แล้วพอฝนตกลงมาแบบนี้ บางพื้นที่โดยเฉพาะที่นาที่มันติดริมน้ำต่าง
น้ำมันท่วมไงแล้วถามว่าปูนาที่เขาอยู่ในรู
เขาจะอยู่ไปทำไมมันอยู่ไม่ได้แล้วน้ำท่วมบ้านค่ะ
นี่เขาก็ต้องออกมาพอออกมาชาวนาก็จับมาขายสิคะ
แม่ค้าปูนาวางขายเต็มไปหมดเลยเต็มกระมังและมีหลายกระมังด้วย
ลูกค้าเลือกตามใจชอบเลยนะถ้าใครชอบไข่กินแล้วมันมันอะ
เอาตัวเมีย ถ้าใครชอบกินเนื้อ ตัวผู้ค่ะเนื้อแน่นๆเขาบอกว่ากล้ามใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
น้ำยาปูนา
โอ้ยแม่ทำให้กินหน่อยนะแม่อยากกินเหมือนกันเนี่ยน้ำยาปูนาเนี่ย
วันนี้แดดดีอืมและตอนบ่ายระวังฝนตกแต่ดูนาฬิกา อุ้ย หกโมงแล้วหกโมงแล้ว
ลองก่อนนะ เข้าแอปก่อน อุ้ยกดรับสิทธิ์ อ้า อุ้ย อุ้ยยังหมุนอยู่เลยอะ